ตอนนี้ถ้าดูนาฬิกานะฮะประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสามนาที
ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเอ๊เที่ยงนี้ทานอะไรดี
ท้องเริ่มร้องเริ่มหิวคุณปุ้ยก็น่าจะเริ่มหิวเหมือนกัน
ใช่พาไปทานอาหารแต่ว่าในยุคแบบนี้ก็ต้องแบบอร่อยดีและถูก
มันมีอยู่ไหมล่ะ มันมีอยู่ไหมล่ะ มีอยู่จริงเหรอ
ก็นี่ไงขึ้นที่หน้าจอ
คุณเชื่อไหมว่าเนี่ยยี่สิบบาท ต้นทุนได้เหรอถามจริง
จริงในกรุงเทพหรือว่าในหลายท้องที่ที่เขาขายของกันอยู่
ราคานี้ไม่น่าได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เนาะ
วัตถุดิบเอ่ยอะไรเอ่ยนะมันก็ต้องแพงไปหมดแหละ
แต่เขาบอกว่าเฮ้ยที่ขายอยู่ทั้งหมดนี้ทุกเมนูมันยี่สิบบาทหมดเลยนะ
ยี่สิบบาทจริงเหรอ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนัวนะ
แซ่บแบบนี้หน้าตาอาหารที่เห็นเนี่ยคือร้านอิ่มจังส้มตำส้มตำใบบุญ
ตั้งอยู่ที่บริเวณสามแยกไฟแดงบ้านไร่หรือว่าแยกบายพาร์ทบ้านไร่
หมู่หกตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมีอะไรบ้างล่ะ
อ่าที่เห็นไปแล้วนะมีตำไหลบัวกุ้งสดยำปลาแซลมอน
ใส่น้ำปลาร้ายำปูม้ายำไข่เยี่ยวมะต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ทั้งหมดทั้งมวลถามว่ามีจริงไหมมีเพราะแม่ค้า
ยืนยันว่าดิฉันขายทุกอย่างยี่สิบบาทนะฮะไม่แปลกเลยที่ร้านนี้
คนจะเยอะเพราะว่ามันแซ่บมันอร่อยมันราคาถูก
ก็บอกปากต่อปากกันไปนะฮะลูกค้าก็มากันเยอะแยะมากมาย
ราคาก็ย่อมเยาว์รสชาติเนี่ยถึงแม้มันถูกแต่ถ้าไม่อร่อย
ค่ะ ใช่ ค่ะ คนก็ไม่กิน ใช่ไหมแต่ เนี้ยคุณภาพเขาดี
ราคาก็ดีรสชาติก็เด็ดโดนใจลูกค้าพากันมาอุดหนุนแน่นร้าน
โดยเฉพาะใครจะไปเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์คนแน่นมากนะฮะ
เจ้าของร้านคือคุณกรยาเติมต่ออายุสี่สิบเก้าปี
เขาบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเปิดร้านส้มตำมาสามปีแล้ว
เป็นคนที่ใจเนี่ยรักการทำอาหารมากมากนะฮะ
เป็นคนธรรมธรรโมด้วยชอบสวดมนต์ชอบทำบุญ
เป็นชีวิตจิตใจก็เลยตั้งชื่อร้านที่ผมบอกไป
อิ่มจังส้มตำใบบุญ นะหลังโควิดระบาดเข้ามาในไทย
เขาบอกว่าโอ้มันซบเศร้าเหลือเกินเศรษฐกิจทำยังไงดีล่ะ
นะฮะคนก็ไม่ค่อยเข้าข้าวยากหมากแพง
คนก็ต้องประหยัดเงินก็เลยอะเอาอย่างนี้ทำร้านที่มันคนเข้าได้
ถ้าเกิดกินที่ร้านนะจานละยี่สิบบาทถ้าคุณสั่งกลับบ้าน
ยี่สิบห้า บาทนะฮะก็จะเมนูให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนู
มีทั้งต้มยำทอดต้มตำยำทอดต้มสั่งอะไรก็ได้
ยี่สิบบาทนะครับทางร้านเน้นรสชาติอาหารที่มันเป็นอาหารแบบสดใหม่
อร่อยแล้วก็ปริมาณอาหารที่พอเหมาะพอควรนะฮะวัตถุดิบต้องสดใหม่
นำมาประกอบอาหารให้กับลูกค้ายืนยัน จะขายราคานี้ไปยี่สิบบาทเนี่ย
ตลอดตลอดไม่ว่าวัตถุดิบจะขึ้นราคาก็ตามเพราะว่าต้องการช่วยเหลือคนที่มี
รายได้น้อยให้ทานอาหารได้อร่อยนะฮะขอเพียงลูกค้ารับประทานได้
แม่ค้าก็อยู่ได้ โอ้โหใจเขาเนอะ ด้วยความที่ชอบธรรมธรรมโมด้วยไง ใช่ ค่ะ
นะฮะทีนี้เราไปถามลูกค้านะฮะลูกค้าคนหนึ่งคือ
คุณสุริยาเข้าไปทานเขาบอกว่ารับประทานอาหารร้านนี้บ่อยเพราะว่ามีคนแนะนำมา
เมนูแปลกอร่อยเยอะที่สำคัญราคาก็ถูกยี่สิบบาท
เขามั่นใจแล้วเขาตั้งใจว่าเขาจะมาทานร้านนี้บ่อย
แล้วก็จะแนะนำให้เพื่อนมาทานที่ร้านนี้

จะเปิดร้านตอนสิบเอ็ดโมงไปถึงสองทุ่ม
อยู่ที่จังหวัดราชบุรี

ก็ยังจะถามคำถามเติมว่าจริงเหรอ

คือเขาไม่ได้อยากได้กำไรเยอะแยะมากมาย

วิธีคิดนะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
ก็ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว

แต่ว่าคนอื่นที่เป็นลูกค้าก็อิ่มท้อง